คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของ การ ขี่รถจักรยานยนต์ของคนอื่นไป

เพราะสีเอ่ยรุ่นเอ่ยมันเดียวกันหมดเลย

นั่นแหละเขาเสียบไว้ก็ไปด้วยกันหมดเลยนะฮะ
นางสาวแก้วการใจเมตตาน้ำตานองหน้าครับ
ยืนให้การกับตำรวจสพเมืองกาลสิน
หลังจากที่ขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อกับข้าวที่ตลาด
เย็นบ้านเตาหายตำบลหลุบอำเภอเมืองกรสิน
พอจอดรถหน้าตลาดก็ไม่ได้ล็อกคอรถไว้
เข้าตลาดไปซื้อกับข้าว ยี่สิบ นาทีออกมาเอารถหาย
ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลตำบลหลุบนะครับ
พบว่ามีชายรูปร่างอ้วนสวมกางเกงยีนเสื้อขาว
ขี่รถจักรยานยนต์ของเขามาจอดฝั่งตรงข้ามตลาด
แต่พอซื้อของเสร็จกลับมาเสียบกุญแจถอยรถจักรยานยนต์
ของนางสาวแก้วการและขับออกไป
เมื่อตำรวจมาดูที่จอดรถฝั่งตรงข้ามตลาด
ก็พบรถจักรยานยนต์ของชายรูปร่างทวมเสื้อขาวคนนี้จอดอยู่

แสดงว่าชายคนนี้มาเอารถของผู้หญิงไป

จำไม่ได้เหรอว่าตัวเองจอดตรงไหน

เอ๊ะ เอ๊ะ
ข้อสงสัยหลายอย่างนะหรือว่าเขาอยากเปลี่ยนคัน

หรือที่เมื่อกี้เขาหันไปดูเอ๊ะรถฉันหรือเปล่าวะ
ทำไมเร่งเครื่องมันไม่ค่อยแรงเหมือนรถฉันเลย

นะฮะยังเป็นข้อสงสัยอยู่หลายอย่าง
ตำรวจก็ได้ตามติดอยู่เหมือนกัน
เพื่อดูว่าชายคนนี้เอารถของผู้หญิงไป
เพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับ
ตำรวจก็เลยยึดรถจักรยานยนต์ที่แท้จริงของผู้ชายคนนี้

แล้วก็ติดต่อเลยนะผู้ชายคนนี้
ท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้มารบรับรถคืนไปแล้ว
แล้วก็สลับสับเปลี่ยน
แลกรถของผู้หญิงคืนให้กับผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว
นี่ตำรวจเขาก็ลองพิสูจน์ดูว่าเสียบกุญแจได้หรือเปล่า
คุณแซมมัน เสียใจแต่ก็ได้รถคืนแล้วนะ